อย่าดื้อกับหมอนะนะฮะจำคำนี้ได้ขึ้นใจเลยผมเพราะอาจารย์สุภาพคลี่ขจายเมื่อวันก่อนเนี่ยวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า
แล้วก็เตือนประชาชนบอกว่าอย่าดื้อกับหมอเพราะว่าถ้าเราดื้อกับหมอประมาทและกาดตกเนี่ยให้คุณผู้ชมดูภาพเองว่า คุณหมอเหนื่อยแค่ไหน ค่ะ
พยาบาลเหนื่อยแค่ไหนบุคลากรทางการแพทย์เหนื่อยแค่ไหนเวลาจะหลับจะนอนแทบไม่มีนะครับกลับบ้านก็ไม่ได้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้
ถามว่าคิดถึงคนในครอบครัวไหมคิดถึงแต่ก็ต้องทำหน้าที่ ครับในการดูแลประชาชนใช่ค่ะ
ใช่มันก็มีกระแสด้วยบางคนก็บอกว่าพอพูดถึงโรงพยาบาลสนามไงว่าเอ้ยเตียงนอนไม่ดีนั่นนี่เขาบอกว่าเปรียบเทียบกับบุคลากรทางการแพทย์สิเขาไม่มีแม้กระทั่งฟูกรองนอน
เนี่ยคุณหมอเจ้าหน้าที่นอนกับพื้นเลย เหนื่อยตรงไหนพักตรงนั้นเลยนะครับนี่แหละครับใช่ค่ะ
เพจ เฟซบุ๊ก หมอแลบแพนด้าโพสต์ภาพบุคลากรทางการแพทย์ขณะกำลังนั่งพักผ่อนหลังปฏิบัติหน้าที่เป็นด่านหน้าในการสู้โควิด สิบเก้า ตลอดทั้งวันนะครับคือเหนื่อยมาทั้งวันแหละและระบุว่าสู้ๆนะครับรอบนี้หนักจริงพวกเราขอเป็นกำลังใจให้นะครับ
ชาวเน็ตก็แห่ให้กำลังใจฮีโร่ชุดขาวกันเพียบเลย
ขอบคุณทีมแพทย์พยาบาลทีมอาสาสมัครนะครับ
รวมถึงทีมบุคลากรทางการแพทย์ทุกคน
แล้วก็ขอให้คนไทยนั้นงดสังสรรค์ในช่วงนี้ไปก่อน
ปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า
กาดอย่าตกเพื่อให้ประเทศปลอดภัยจากเชื้อโควิด สิบเก้า
ซึ่งทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันนะครับ
ขณะที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครราชศรีมา
โพสต์ภาพพยาบาลคุณนั่งหลับคาโต๊ะทำงาน
นี่ฟุบเลยคุณแต่ดูมือเนี่ยยังถือปากกาอยู่เลย
แสดงว่าก่อนจะฟุบก็กำลังจดนู่นจดนี่อยู่
แล้วมันคงเหนื่อยจริงนะคุณนะ
ถึงได้ฟุบไปแบบนี้ นะครับ
ชาวเน็ตก็แห่คอมเมนต์เลยบอกว่าโถแม่คุณมือถือปากกาอยู่เลย
แต่คงเต็มที่สู้นะคะผู้เสียสละนะครับ
น่าเห็นใจนะนะครับแล้วก็มีคลิปหนึ่งที่ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
ถ่ายบรรยากาศจากภายในโรงพยาบาลสนามเชียงใหม่
ขณะที่เข้ารับการรักษาตัวเป็นภาพที่ทีมแพทย์พยาบาล
ด้านชาวเน็ตก็คอมเมนต์ขอบคุณนักรบ
บางคนบอกว่าเป็นนักรบในชุดอวกาศนะฮะ
นักรบชุดขาวนักรบชุดกาวแบบนี้นะครับ
เพราะว่าแต่งชุดแบบนี้จริงก็ทำงานไม่ถนัดถนีนักเนาะ
อัดก็อึดอัดแต่ก็ต้องทำแหละครับ
แล้วก็ดูแลทั้งร่างกายดูแลทั้งจิตใจของผู้ติดเชื้อนะครับ
รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่เก็บขยะติดเชื้อ
โอ้โหเราก็ต้องให้กำลังใจด้วยทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกัน
ซึ่งทั้งหมดนะฮะทุกฝ่ายทุกคนถือว่าเป็นผู้เสียสละอย่างเต็มที่จริงๆเลยนะครับ
นี่ก็ต้องมาคัดแยกขยะมาหนีบมาเก็บอีกนะฮะ
นี่คุณจำบรรยากาศตอนครั้งแรกได้ไหมที่ระบาดระลอกแรก
ตอนนั้นที่มีการปรบมือให้กำลังใจหมอพยาบาลคือจากอู่ฮั่นก่อนใช่ไหม
บ้านเราก็ทำตามแล้วก็ยังมีการเขียนในกระดาษแล้วชูป้าย
ว่าให้กำลังใจหมอพยาบาลอยู่บ้านนะคะตอนนั้นให้อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเนี่ยนะคะ